มาดูเรื่องที่ต้องอัปเดตคดีความคืบหน้ากันหน่อย
ภูมิมีคลิปออกมาไปตกปลาอยู่ในวรรณอุทยานแห่งชาติ

ซึ่งคลิปเนี่ยเป็นคลิปตั้งแต่สองปีก่อนแล้ว
แล้วก็โดนคนออกมาปล่อยออกมาก็เลยโดนเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นนะคะ
เจ้าหน้าที่หน่วยเฉพาะกิจปฏิบัติการพิเศษ

ล่าสุดเจ้าตัวมาเผยความคืบหน้าคดีบอกว่า
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี้เนี่ยเตรียมจะเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาที่ชุมพรอีกครั้งค่ะ

ห้าข้อ อู้จำ มีอะไรบ้าง ย้ำอีกทีได้ไหมครับ

ก็เลยหวังว่าอาจจะไม่ได้โดนโทษที่ขั้นสูงของเขาครับ

ทุกคนโดนเหมือนกันหมดห้าข้อหาครับ
ไม่มีความไม่มีความรู้เลยจริงครับ
เราผิดแน่นอนครับจากที่สถานที่เราไปตกนะครับ
แล้วผมก็ไม่ได้อยากจะออกมายืนแก้ตัวตรงนั้นหรอก
ดีนะคะอีกหนึ่งคดีค่ะ ความคืบหน้าคดียาเสพติดของอดีตนักร้องสาวชื่อดัง คุณปุ๊กกี้ปริศนาพลายแสงนะคะ แล้วก็สามีรวมไปถึงเพื่อนชาวไต้หวันค่ะ
ซึ่งก่อนอันนี้ค่ะคุณปุ๊กกี้เนี่ยสารภาพผิดเฉพาะข้อหาค้ายานะคะแล้วก็รับเรื่องแค่ฟอกเงิน
แต่ว่าล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะพนักงานอัยการฝ่ายคดียาเสพติดนะคะก็ได้ เป็นโจทย์ค่ะยื่นฟ้องแฟนหนุ่มของอดีตนักร้องสาวแล้วก็พวกอีกห้าคนนะคะ
ท้ายที่สุดแล้วนะคะเขาก็บอกว่าน่าจะร่วมกันกระทำความผิดฐานฟอกเงินนะคะรวมไปถึงยาเสพติดด้วยค่ะ
จึงคัดค้านการประกันตัวค่ะเนื่องจากคดีนี้มีอัตราโทษสูงมากค่ะและเกรงว่าจำเลยจะหลบหนีค่ะ
ซึ่งสารก็ประทับรับฟ้องสรุปก็คือค้านการประกันตัวประกันตัวไม่ได้นะคะแล้วก็รับฟ้องเป็นคดีหมายเลขดำค่ะ
แล้วก็จะเบิกตัวจำเลยทั้งห้าเอาพูดตรงๆวันนี้แหละค่ะ ก็จะได้เห็นโฉมหน้าคุณปุ๊กกี้นะคะ ตอน เก้าโมงเช้านะคะ
ส่วนเรื่องคดีจะเป็นไงก็ต้องติดตามกันดูต่อนะคะ
คือด้วยความว่าของกลาง ยาที่จับได้มันค่อนข้างปริมาณมากคือปล่อยไม่ได้